ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องตัวเลข
เรามาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่กันก่อน
อย่างที่ลำปางเนี่ยผู้ชายคนนึงก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา

เพราะว่าตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอสภาพศพคือแบบเละแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนผนโยธินตาก

จุดนี้เขาก็จะเรียกกันว่าโค้งร้อยศพ
หรือว่าโค้งบ้านลำปางกลาง
อยู่ที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองนั่นเองนะคะ

ห่างออกไปเนี่ยพบศพของนายพรชัยชัยอ้าย

เป็นชาวอำเภอศพปราบจังหวัดลำปาง
สภาพศพตอนที่จะไปเจอ
ก็สวมหมวกกันน็อกนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนน
คาดว่าศพคงโดนลากโดนครูดไปกับพื้นถนนยาวเป็นสิบเมตรอะค่ะ
เพราะว่าไปเจอพวกเศษชิ้นเนื้อกระจายอยู่เกลื่อนพื้น
แล้วก็เจอร่องรอยของการถูกรถเฉียวชนด้วย
ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยอาจจะเสียหลักแล้วก็ล้ม
อาจจะเป็นการล้มเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถูกรถยนต์ที่ตามมาเนี่ย

หรืออาจจะถูกรถเฉียวชนก่อนที่จะลากร่างของผู้ตาย

แล้วหลังจากนั้นรถที่ไปเฉียวชนลากร่างก็หลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
จะได้หาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
สำหรับโค้งร้อยศพหรือว่าโค้งบ้านลำปางกลาง
จุดตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะ
เพราะว่าเป็นถนนสายหลักรถก็จะสัญจรไปมาเยอะ
รถที่ใช้ทางตรงนี้ค่ะจะใช้ความเร็วสูง
ประกอบกับตรงนี้มันเป็นถนนทางโค้งด้วย
ยิ่งช่วงกลางคืนนะคุณทัศนัยคุณผู้ชมจะมืดมาก
นักข่าวของเราที่ลงไปทำข่าวเนี่ยเขาจะบอกว่า
จะมีพวกกองทรายเล็กหรือว่าทรายร้อยกองอยู่ที่ริมถนน
ชาวบ้านก็จะเอามาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณ
หรือว่าพิธีเรียกขวัญผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นช่วงปีใหม่ด้วย
คือทรายเอาไว้แบบกบคราบเลือดต่างบนถนนเนี่ยนะฮะ
ไปต่อที่จังหวัดสมุทรสาครกันบ้างครับ
ที่บริเวณหน้าศูนย์รถมิซูชัยพร
ถนนเอกชัยนะฮะตำบลมหาชัยอำเภอเมือง

เป็นรถตู้ปีนฟุตบาทครับไปชนกับเสาไฟฟ้ากลางถนน
ตำรวจพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
แล้วก็กู้ชีพของโรงพยาบาลเอกชัยเข้าไปตรวจสอบ
ไปเจอรถตู้ทะเบียนฮอนกฮูกบใบไม้หกห้าเก้าเก้ากรุงเทพมหานคร
ชนกับเสาไฟฟ้าอยู่กลางถนนครับ
ซึ่งจอดรถจนรถด้านหน้านั้นพังยับเยิน
แล้วก็มีคนเจ็บเนี่ยรวมสิบสามรายด้วยกันนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชัยไป
ทางด้านของนายชนะชัยบุญธรรมอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นคนขับรถตู้ก็บอกนะครับว่า
เขาขับรถตู้รับผู้โดยสารมาจากมหาศาลคาม
ช่วงเย็นของเมื่อวานทั้งหมดสิบสามคน
จะไปส่งที่บริเวณครองนาพื้นที่ตำบลนาดี
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ
พอถึงจุดเกิดเหตุรถจู่ก็เสียหลัก

แล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าจนยับแบบนี้แหละครับ
แล้วก็ทำให้ผู้โดยสารนั้นบาดเจ็บดังกล่าว
ซึ่งเป็นผู้โดยสารคนเดียวที่รอด

เพราะว่านั่งเบาะซ้ายข้างประตู

เพราะว่าเขาเชื่อว่าที่เขารอดเนี่ย

ส่วนคนขับเนี่ยคาดว่าตัวเขาเองคงหลับในแหละครับ
เพราะว่าขับรถมาเป๊ไปเป๊มา
อันนี้ผู้โดยสารก็บอกนะฮะว่าคนขับขับเป๋จังเลย
สุดท้ายก็หลุดเลยแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าแบบนี้นะฮะ
ตำรวจก็จะมีการเอาผู้โดยสารทุกคนไปสอบปากคำ
แล้วก็สอบประคำคนขับเพิ่มเติมว่าหลับในจริงหรือเปล่า
หรือว่ายังไงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

นะครับเป็นทรัพย์สินของทางราชการ
จากสมุทรสาครแล้วนะคะเดี๋ยวพามาดูอีกจุดหนึ่งที่เกิดขึ้น
ก็คือที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมมันเกิดอุบัติเหตุค่ะ
เป็นรถกระบะเนี่ยชนต้นไม้จุดตรงนี้คุณผู้ชม
ริมถนนระหว่างหมู่บ้านเมืองทองที่ตำบลเมืองทองอำเภอเมืองนะคะ
ชนอัดติดคาอยู่กับต้นไม้ริมทางเนี่ยค่ะ
ต้นไม้นี่หักโค้นเลยนะคะสภาพห้องโดยสาร
แล้วก็ประตูฝั่งขวาฝั่งคนขับยุบพังเสียหาย
แล้วในรถพบศพผู้เสียชีวิตโดนอัดติดอยู่กับประตูฝั่งขวา
ผู้ตายก็คือนายประจวบสิมวิเศษอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวร้อยเอ็ด กู้ภัยพอไปเจอแบบนี้ก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างอะค่ะ
นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากรถแล้วเพื่อนผู้ตายก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนหน้านี้ นายประจวบมาสังสรรค์ในวันปีใหม่
ก็มาที่ทุ่งนาของเพื่อนแล้วก็อาสาขับรถกลับไปเอาเครื่องปั่นไฟที่บ้าน
ทีนี้ระหว่างเดินทางกลับจากไปเอาเครื่องปั่นไฟ
เขาก็มาเจออุบัติเหตุรถชนต้นไม้
ทีนี้ค่ะผู้ตายเนี่ยนะมีอาการมึนเมาสุราร่วมด้วย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ได้ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อเก็บหลักฐานแล้วก็สอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าเมาด้วยมึนเมาสุราด้วย
ก็น่าจะเป็นเมาแล้วขับนะคะอืมทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูอีกจุดหนึ่ง
อีกที่หนึ่งหน่อยละกันค่ะ เป็นวอลโว่ประสานงากับ ซี อาร์ วี นี่ค่ะ
สภาพในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ มันหงายแบบนี้ เออ นี่คือรถชนกันบนถนนสายราชบุรี
ชัดป่าหวายที่หมู่สามตำบลน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ
ตำรวจสพเมืองราชบุรีแล้วก็กู้ชีพกู้ภัยเนี่ย
ก็ต้องเร่งลงพื้นที่ไปไปช่วยเหลือพอไปถึงก็ไปเจอรถเก๋ง
กรุงเทพมหานคร ล้อชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วด้านขวาของรถคุณผู้ชม
เมื่อกี้เนี่ยยุบทั้งแถบเลยนะ ล้อด้านหน้าขวาหลุด
คนเจ็บติดอยู่ในรถด้วยนะคะ และในคูน้ำนี่ ไปเจอรถวอลโว
สีบรอนทะเบียนกไก่บใบไม้สี่ศูนย์หนึ่งราชบุรี
มันพลิกอยู่อย่างนี้ค่ะแล้วด้านหน้ารถเนี่ยยุบ
มีคนติดอยู่ในรถหลายคนเจ้าหน้าที่ก็ต้องงัดซากรถ
ช่วยเหลือคนเจ็บออกมาทั้งสองคันเลยนะคะแล้วก็นำตัวคนเจ็บเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลมีคนเจ็บจากรถ ซี อาร์ วี เนี่ยหกคน
ส่วนวอนโว้ที่ตกไปในคูน้ำเนี่ยเจ็ดคนนะ รวมทั้งหมด
ผู้ได้รับบาดเจ็บสองคันเนี่ยสิบสามคน นายธนวัฒน์จูบ้งอายุ สามสิบแปด ปี
ที่เป็นคนขับรถวอลโว้ที่ตกลงไปในคูน้ำนั้นคนขับเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นรถทั้งสองคันก็คงจะขับแซงกันขึ้นมาแต่ว่าแซงไม่พ้น
เลยประสานงากันอย่างแรงจนทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้
รถพลิกแล้วก็มีคนเจ็บรวมถึงคนเสียชีวิตนะคะ